ท่านผู้ชมครับมาดูความคืบหน้า
คดีที่เด็กนักเรียนสาวชั้นมห้านะครับ
ซึ่งอยู่ที่อุดรธานีน้องก็ไปปาร์ตี้กับเพื่อนนะครับ
เมื่อช่วงคืนวันที่สิบแปดต่อเนื่องสิบเก้ากันยายน
เพื่อนมีวันเกิด ปรากฏว่าเมา
ตีสองแล้วจะกลับหอพักไม่มีเพื่อนมาเป็นเพื่อนไม่มีใครมาส่ง
ก็เมากันหมดบางคนก็บอกกลัวจะแหม่ขี่รถขับรถออกไปเดี๋ยวถูกตำรวจเมาแล้วจับ
เพราะอายุยังน้อยด้วยแล้วก็เมาด้วย

นะฮะ ก็เลยเรียกแกรปคาร์นะครับให้มารับ
ก็นั่งแกรปคาไปปรากฏว่าถูกข่มขืนฮะ

วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยไปตามความคืบหน้าคดีนี้หน่อย
เพราะว่าน้องไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองอุดรธานีนะครับ
น้องบอกว่า มาเรียนที่อุดรธานีตั้งแต่มหนึ่งเช่าหอพักอยู่ใกล้กับโรงเรียน
ค่ำวันที่สิบแปดกันยายนไปงานวันเกิดเพื่อนที่หอพักอีกที่หนึ่ง
ก็ยอมรับว่าก็ดื่มกันดื่มจนเมาอะจนตีสองตีสองนี่ก็เข้าสิบเก้ากันยายนแล้ว
โทรไปเรียกแกรปคาร์ให้มาส่งให้ขับรถมารับเพื่อไปส่งที่หอพักของตัวเองนะครับ
น้องก็ขึ้นไปนั่งเบาะหน้าแล้วก็หลับไปเพราะเมา
ขึ้นมาอีกทีนึงพบว่ากำลังถูกชายคนขับลวนลาม
น้องก็ขัดขืนนะฮะแต่ชายคนนี้ไม่ยอมนะครับ
ยังทำต่อนะครับลวนลามต่อจอดรถแล้วก็ ลงจากรถไปทางด้านหลัง
ก่อนจะดึงน้องไปที่เบาะหลังรถนะครับน้องนี่บอกโอ้โหเมามากฮะ
เมาจนแบบจังหวะนั้นอะพยายามขัดขืนแล้วแต่ว่าทีนี้มันเหมือนกับ
หลับไปเลย เมาจนฟุบหลับไปเลยรู้สึกตัวขึ้นมาอีกทีนึง
ทีนี้กำลังถูกข่มขืนอยู่แล้วนะครับก็ทำให้ถูกข่มขืนไป
สำเร็จความไข้ไปหนึ่งครั้งโดยไม่รู้ว่ารถเนี่ยจอดที่ไหน
ยังไงด้วย หลังจากนั้นคนขับแกรปคาร์ก็ขับเธอมาส่งที่หอพัก
พอเธอเข้าหอพักตื่นส่างขึ้นมาจำความได้จำเรื่องราวได้
ก็เลยไปปรึกษารุ่นพี่รุ่นพี่ก็โทรไปหาผู้ชายที่ขับแกรปคาร์
เขาก็ยอมรับว่าก่อเหตุนะชายคนนี้ยอมรับว่าก่อเหตุนะครับ

ก็ผมไม่อยากให้พี่แจ้งความไงครับพี่ผมก็เลยขอร้องพี่ไงครับ น้องเขาก็

น้องบางทีมันก็ น้องผมเกือบแบบคิดสั้นอะไรอย่างนี้

แต่ไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่นะครับพี่

ด้วยนะครับ เพราะผมไม่ อยากให้ ไอ้คือ ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเดี๋ยวผมบอกบอกอีกทีดีกว่าเดี๋ยวผมคุยปรึกษากันก่อนว่าจะ

แค่นี้พี่ แค่นี้แหละครับ คือ ถ้าถ้าครอบครัวผมรู้ผมตายแน่นอนเลยพี่

ซึ่งทางแกรปคาร์เขาก็ให้ออกไปแล้วนะฮะ

โอ้โหยังส่งข้อความมาหาน้อง
ที่ถูกกระทำอยู่ตลอดเวลา

อย่าพังอนาคตผมและลูกเลยครับ
ผมสำนึกผิดผมผิดไปแล้ว

ต้องให้ถึงโรงถึงศาลเลยครับ

อยากจะไปกราบอยากจะไปขอโทษ
อะไรก็ได้ขอแค่อย่าให้ครอบครัว

คือบอกว่าผมยอมแล้วครับ
หรือจะให้ผมชดใช้ด้วยเงินทอง

นี่ฮะน้องก็ตอบกลับบอก แล้วตัวเขาล่ะ พี่ไม่เห็น

แล้วพี่ไม่เห็นแก่อนาคตหนูเหรอ
ว่าเออตกลงแล้วอย่างนี้มันควรจะอภัยไหมเนี่ย

โอ้โหส่งแบบส่งข้อความแบบ เยอะ

ผมไม่รู้ว่าจะหาคำพูดใด
กว่าคำว่าสำนึกผิดและขอโทษจากใจจริงครับ
เหตุการณ์ที่มันผ่านมาแล้วมันย้อนกลับไปแก้ไข
ให้ผมเป็นคนไม่ดี
แต่ต่อไปผมสัญญาและสาบานว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก
และจะเอามาเป็นบทเรียนราคาแพงสำหรับชีวิตผม
โอ้โหบทเรียนราคาแพง
แล้วน้องผู้หญิงผู้เสียหายล่ะคะ
ชีวิตเขาทั้งชีวิตนะคะเขาต้องมาโดนข่มขืน

ตลอดชีวิตนะคะน้องเขาเพิ่งอายุสิบเจ็ดเองนะคะ

ขอโทษให้ตายยังไงก็ไม่ให้อภัยค่ะ

ไงท่านผู้ชมหลายคนก็บอกเนี่ยก่อนทำไม่คิดเนี่ย
หลังจากนั้นผู้เสียหายได้พาคุณระวีการผู้สื่อข่าวของเรา
ชี้จุดตรงที่เธอไปรอขึ้นรถ
ที่หน้าธนาคารแห่งหนึ่งนะครับ
แล้วก็ไปให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติม
ไปกับคุณแม่ด้วยคุณแม่มาจากหนองบัวลำพู
ค่ะนะครับเธอมาเช่าหอเรียนอยู่ที่อุดรธานี
เอาหลักฐานทั้งหมดทั้งแชททั้งคลิปเสียงสนทนา
ที่ได้ติดต่อกับผู้ก่อเหตุไปให้ตำรวจด้วย
ตำรวจสพเมืองอุดรธานีได้สอบปากคำเพิ่มเติม
อยู่อีกสามชั่วโมงกว่านะครับ
คุณแม่เขาก็ยืนยันว่าจะให้อาจจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะ
ขณะที่น้องผู้เสียหายบอกว่า
คือพยายามโน้มน้าวขอให้ยอมความนะ
ขอให้ไปบอกตำรวจว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นการสมยอม
อยากให้หนูบอกตำรวจไปว่าหนูยินยอมด้วยเหรอคะ
อก็อันพร้อมใจกันอีหยังนี่ล่ะจังซี่นะลูกเนาะ
ยายก็สิไปขอขมาขอโทษอยู่
เออ ลูกพร้อมบ่ล่ะจะให้อ้ายกับแม่ไปบ่ เรา
มันก็รู้รู้รู้ดีเนาะว่าเหตุการณ์มันก็ตัวเองก็ไม่ได้ขัดขืนก็คือ
สมยอมหรือว่าไม่ได้ขัดขืนอะไรพี่อย่างนี้นะ
แต่พี่ก็ไม่รู้ว่าเออน้องจะเห็นใจพี่ไหมพี่ขอโทษ

นี่เป็นไงทั้งแม่ทั้งลูกเลย
โอ้โห จะไปบอกให้สมยอมได้ยังไงก็คุณข่มขืนเขาอะ
แล้วก็ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะ

หอพักของเพื่อนของน้องผู้หญิงผู้เสียหายนะคะ
ก็ไปดูทำให้รู้ว่าน้องเขาไปสังสรรค์วันเกิดกับเพื่อนที่หอพักนี้จริง
แล้วก็ตามเวลาในกล้องวงจรปิดตีสองยี่สิบสี่นาที
น้องเขาใส่เสื้อยืดสีดำกางเกงยีนถือเสื้อคลุมแขนยาวเดินออกมา
แล้วก็ดูจากภาพในกล้องวงจรปิดก็เดินเซ
ก็น่าจะเมามากเดินไปที่ปากซอย
เนี่ย น่ากลัวจริงเกือบตีสาม แต่อันตรายนะมาคนเดียว
เมาด้วยแล้วก็ข้ามถนนไปยืนรอแกรปคาร์ที่มารับ
หน้าธนาคารแล้วรถสีขาวคันนี้ มารับน้องออกไป นี่ค่ะ โอ้โห
หลักฐานนี่ชัดหมดเลยตำรวจได้ เนี่ย มันชัด มากค่ะ
ตำรวจก็เลยบอกแบบนี้นะคะพันธุ์ตำรวจเอกสรายุทธ์ฉ่ำผิวผู้กำกับสพเมืองอุดรธานี
คนก่อเหตุเนี่ยเป็นผู้ชายอายุสามสิบสามเป็นชาวอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
เป็นเจ้าหน้าที่หน่วยงานราชการแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานี
แต่ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นค่าราชการหรือลูกจ้างของหน่วยงานราชการนี้
ก็โทรศัพท์ติดต่อกับทางตำรวจแล้วขอเข้ามอบตัววันจันนี้ค่ะ
ตำรวจก็เลยบอกว่าถ้าไม่มาตามนัดเนี่ยนะเดี๋ยวจะขออนุมัติศาลออกหมายจับ

ส่วนผลการตรวจร่างกายเบื้องต้นของน้องผู้หญิงผู้เสียหายวัยสิบเจ็ดเนี่ยนะคะ
มีบาดแผลฉีกขาดที่อวัยวะเพศสองแผล
คุณหมอยังต้องดูแลอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะเรื่องของสภาพจิตใจของน้องค่ะ
ครับ ก็เป็น แง่คิดได้สำหรับทุกคนนะฮะ
น้องก็ต้องระวังตัวคุณผู้หญิงก็ต้องระวังตัว
ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วหรือไม่มีครอบครัวก็แล้วแต่จะทำอะไรเนี่ยคิดให้ดี
คือทำผิดไปแล้วยิ่งทำแบบเรื่องแบบนี้แล้วจะมาบอกโอ้โหผมผิดไปแล้วอภัยให้ผมเถอะ